คุณผู้ชมครับการเมืองวันนี้ศึกชิงตำแหน่งประธานสภายังคงร้อนระอุอยู่จนถึงณตอนนี้
แต่สังคมกำลังตั้งคำถามไปยังเพื่อไทยว่าทำไมถึงกลับไปกลับมา
เพราะก่อนหน้านี้เพื่อไทยก็บอกนะครับว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของพรรคที่มีเสียงมาอันดับที่หนึ่ง
แต่ล่าสุดเพื่อไทยบอกว่าตำแหน่งนี้ควรเป็นของเพื่อไทยจนทำให้สังคมเริ่มมีการตั้งคำถามว่าตอนนี้เพื่อไทยสู้เพื่อใครอยู่กันแน่
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองวันนี้ครับ
การกลับไปกลับมาของพักเพื่อไทยต่อตำแหน่งประธานสภา

ก่อนบอกว่ายึดหลักการพักอันดับที่หนึ่งได้เป็นประธานสภาส่วนพักอันดับที่สองได้รองประธาน
แต่มาวันนี้กลับเปลี่ยนใจและยืนยันหนักแน่นว่าต้องการตำแหน่งนี้
คำถามคือทำไมเพื่อไทยถึงต้องการตำแหน่งประธานสภาเสียเหลือเกิน
ทั้งที่ตามหลักการตำแหน่งนี้ควรจะเป็นของพักที่ชนะเป็นอันดับหนึ่ง
ข้ออ้างว่ามีสอสอห่างกันไม่มากแค่สิบเสียงนั้นคงลืมไปว่า
ไม่ว่าแพ้มากเป็นร้อยเสียงหรือแพ้น้อยแค่เสียงเดียวความหมายก็คือแพ้
ดังนั้นการออกมาเรียกร้องเก้าอี้นี้ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า
เพื่อไทยกำลังสู้เพื่อใคร สู้เพื่อประชาชน สู้เพื่อพรรคหรือสู้เพื่อนายใหญ่ให้ได้กลับบ้านเสียที
ข้ออ้างของเพื่อไทยที่บอกว่าก้าวกลายได้ตำแหน่งนายกไปแล้ว
ตำแหน่งประธานต้องเป็นของเพื่อไทยตักการนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้อง
และประการสำคัญที่สุดเลยคืออย่างนี้นะครับ
ที่บอกว่าก้าวไกลเนี่ยได้นายกแล้ว ประธานสภา เนี่ยเพื่อไทยขอเนี่ย
ฟังดูมันก็ยังไม่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าก้าวไกลยังไม่ได้ตำแหน่งนายกนะครับ
ไว้ง่ายคือคุณพิธาเนี่ยยังไม่แน่ว่าจะได้เป็นนายกหรือไม่นะครับ
เพราะยังขาดเสียงอยู่หกสิบสี่เสียง นั้นการใช้ตรรกะบอกว่าก้าวไกลได้นายกแล้ว
ประธานสภาขอด้วยเนี่ยฟังไม่ได้นะ เพราะว่านี่เป็นระบบที่ไม่ปกติ
เรามีสวฮะ อีก หกสิบสี่เสียงคือเสียงที่ต้องการ
แล้วสิ่งที่ประชาชนคาดหวังคือสองพรรคเนี่ยร่วมมือกันในการเอาชนะสว นะครับ
แล้วก็ขอเสียงสวจำนวนหนึ่งที่เขาเคารพเสียงประชาชนเนี่ยมาเลือก พรรคอันดับหนึ่งให้เป็นนายก
นี่คือภารกิจร่วมกัน นะครับในการปิดสวิตช์สว
การประกาศเลื่อนนัดการประชุมระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทยกลางดึกของเมื่อคืน
พร้อมเลื่อนประชุมกับแปดพักร่วมที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วย

ประเด็นแรกขอคุยหลังไมค์นอกรอบให้เสด็จน้ำเสียก่อน
ก่อนจะมาเจอกันอย่างเป็นทางการแล้วแถลงแบบม้วนเดียวจบ
ประการที่สองการกลับไปกลับมาของเพื่อไทยทำให้ก้าวไกลต้องขอซื้อเวลาออกไปก่อน
เดี๋ยวค่อยนัดเจรจากันใหม่
และดูเหมือนว่าทั้งสองพักจะเลือกขอเคลียร์กันนอกรอบให้จบก่อน
เพราะแก่นำสองพักได้นัดพบกันแบบเงียบ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปได้ด้วยดี
และน่าจะลงเอยในเรื่องนี้อย่างแฮปปี้เอ็นดิ้ง
เพราะมีข้อความส่งมาในไลน์กลุ่มแกนนำแปดพักร่วมบอกว่า
ผมได้หามรือกับพี่ประเสริฐเลขาเพื่อไทยแล้วครับ
สรุปยืนยันขอเชิญหัวหน้าพักและแก่นำทั้งแปดพัก
ประชุมร่วมกันในวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมนี้เวลาสิบนาฬิกา

ไม่เลื่อนแน่นอนครับผม
ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายคนตั้งคำถามว่า
ทำไมก้าวไกลถึงได้ใจประชาชนส่วนใหญ่
คำตอบคือความชัดเจนตรงไปตรงมา
บอกทุกอย่างให้สังคมได้รับรู้รับทราบตลอด
ไม่หมกเม็ดหรือว่าครึ่งกลางต่างจากพักการเมืองอื่นอย่างสิ้นเชิง
มักจะคุมเคลือไม่เคยบอกหรือพูดอะไรให้ประชาชนรับทราบ
และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
เมื่อการเมืองแบบใหม่กำลังท้าทายการเมืองแบบเก่า
ปลาคนละน้ำแต่ต้องมาอยู่ในห้องเดียวกัน
โอกาสที่สถานการณ์จะพลิกผันจึงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน